ค่ะไปดูลูกทุ่งสาวสุดแซ่บกันดีกว่านะคะ
นอกจากจะสวยแล้วนอกจากจะเสียงดีแล้ว

เราขอนำเสนอแนะนำกันเลยดีกว่า

ลำไยหายทองคำเอ่ยชื่อมาก็รู้แล้วว่าอุ้ยสาวสวยคนนี้เธอปังจริง
ทั้งเรื่องของงานร้องเพลงนะคะเพราะบอกเลยว่าถ้าไม่มีโควิดนะ
วันคิวเธอไม่ว่างเลยนะคะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตไปเลย
แล้ววันหนึ่งไม่ใช่มีแค่งานเดียวนะ สามสี่ งาน
วันนี้นักสู้นะเนี่ย เออสู้เออสู้เหมือนติดหนี้แต่เปล่าไม่ใช่นะคะ
แต่ต้องบอกว่าสำหรับสาวลำไยนะคะแม้โควิดจะระบาดค่ะก็ไม่ค่อยมีผลกับเธอเท่าไหร่
เพราะว่าอะไรผันตัวไงมาทำช่องยูทูปเล็กนะคะ
กับชาแนลมีตังตัวเล็กค่ะชื่อว่ามีตังตัวเล็ก
อันนี้ก็เป็นชื่อมาจากน้องหมาเขาเป็นตัวโปรดของเขาเลยแหละ
ตอนนี้คนติดตามก็ประมาณเกือบสองแสนคนแล้วนะยินดีด้วยค่ะ
แฟนเพลงก็จะได้เห็นแบบไลฟ์สไตล์ของลำไยเวลาอยู่บ้าน
อยู่กับคุณแม่แล้วก็แฟนนุ่มนะคะ
รวมไปถึงยังเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับน้องด้วย
เพราะว่าน้องเนี่ยทำคอนเทนต์ขายอาหารค่ะ
ของเด็ดของดังจากจังหวัดบ้านเกิดตัวเองนี่แหละ
แล้วก็อาหารใต้รสจัดจากบ้านเกิดแฟนนุ่ม

เห็นแล้วค่ะอยากจะรีบวิ่งเข้าครัวเลย

ใช่คุณผู้ชมสนับสนุนกันด้วยนะคะ

นักร้องลูกทุ่งดิฉันกำลังพูดถึงคนนี้ค่ะ
คนนี้บอกเลยว่ามากความสามารถเช่นเดียวกัน
เพลงปังมากเลยน้องข้าวทิพย์ธิดาดินนั่นแหละ
ชื่อของน้องนะคะชื่อช่องน้องว่าข้าวทิพย์ชาแนล

เทนต์ของสาวข้าวทิพย์เนี่ยก็ง่ายสบาย
เปิดภาพอีกมุมนะคะเวลาเธออยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านทำอะไรก็ออกกำลังกายบ้าง

ซึ่งการทำอาหารของเธอนะคะไม่ใช่แค่ปรุงนะ
นี่คุณผู้ชมพาพวกเราไปเข้าสวนเข้าป่า

ขุดดอกไม้เอาสิเออเก็บผักต่างมาเป็นวัตถุดิบทำอาหารนะคะ
คนคิดถึงบ้านไง โอ้ค่ะ ไปต่อแล้วกันนะคะ ปิดท้ายเลยดีกว่าค่ะ ดูธรรมชาติอะเนาะ
อีกหนึ่งสาวนะคะลูกทุ่งหลิวอาจารยา
ร่อนอะไรอะร่อนเอวหรือว่าร่อนอะไร

เออนะคะก็จะเป็นแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเธอค่ะ

ยอดวิวเนี่ยสุดอย่างที่พี่แจ๊คพูดเลยดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
เดี๋ยวเธอเนี่ยงัดเอาเหล่าชุดว่ายน้ำทูพีชวันพีชสีจัดจ้าน

ว่าก็พยายามทำคอนเทนต์ให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
ก็พาไปเที่ยวบ้างพาไปทานอาหารบ้างตามสถานที่ต่างค่ะ
ทำให้นอกจากเหนือนอกเหนือจากการทำคอนเทนต์แล้วนะ
มันเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยอะค่ะไปฟังเสียงค่ะ
ติดใจนะมันก็เป็นเหมือนอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะสร้างรายได้ดีกว่า
แล้วก็หรือถ้ายังไม่ได้รายได้มันก็เป็นอะไรที่เก็บความทรงจำของเรา
หลิวเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราไม่ได้อึดอัดในการทำ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูอะ บางคนเขาไม่รู้ว่าสถานที่เนี้ยมันมีอยู่อะไรเงี้ย
บางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่บางคนที่ติดตามเราเนี้ยเขาก็มารู้ทีหลังอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับใครที่ชอบเที่ยวเหมือนเราอะไรเงี้ย โอ้โห
สุดยอดเลยงานปังมากได้ข่าวว่าพรุ่งนี้วันเกิด
แล้วก็จะเป็นวันเดียวที่น้องเขาปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ด้วยนะคะ
มูเตลูมาไงว่าปล่อยวันพรุ่งนี้แล้วมันจะดี

เออนะคะเห็งปังนะคุณผู้ชม